อันแรกเนี่ยไปที่ยโสธรนะครับมีพลุระเบิดนะฮะบาดเจ็บสาหัสไปห้าคนด้วยกันไปดูช่วงนาทีที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
พอระเบิดแล้วนี่ฮะช่วงจังหวะระเบิดตรงนี้นะฮะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้เนี่ยจะได้ยินเสียงชัดนะครับ
นี่เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ครับนี่ฮะเสียงสนั่นหวั่นไหวนะครับ
หลังจากนั้นรถดับเพลิงก็มารถพยาบาลก็มากู้ภัยก็มา
คือต้องมาช่วยกันฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงก่อน
จุดที่เกิดเหตุเป็นร้านจำหน่ายเครื่องสังขพันธ
และอุปกรณ์จัดงานศพนะฮะอยู่ที่ริมถนนวารีราชเดช
ที่บ้านเริงเก่าตะบนสวาสตร์อำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธร นี่ฮะคือ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าตรงนี้เขาเก็บพลุเอาไว้เป็นจำนวนมาก
คือเป็นพลุที่จะใช้สำหรับเวลาจุดงานศพนะครับ
ทางร้านเนี่ยเก็บเอาไว้ที่จุดหลังร้านแล้วมันระเบิดขึ้น
แรงระเบิดเนี่ยก็ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ตามมา
มีคนที่เป็นเจ้าของร้านแล้วก็ลูกจ้างบาดเจ็บสาหัสไปห้าคนนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้นดังต่อเนื่องก่อนหลายครั้ง
หลังจากนั้นเนี่ยเปลวไฟก็ลุกไหม้ขึ้นมาเริ่มจากจุดหลังร้าน แล้วก็ลามมาทั้งร้านเลยนะครับ
เพราะดีที่ไม่ลุกลามไปถึงปั๊มน้ำมันที่อยู่ติดกันนะฮะ ค่ะ
นี่ติดติดกันมีปั๊มน้ำมันนะครับ
พนักงานของปั๊มน้ำมันบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังระเบิดแบบโอ้โหระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวนะฮะ
คือตกใจกลัวมากวิ่งหนีกันก่อนไปอยู่หลังร้านก่อนหลังปั๊มกันก่อน
ก่อนจะพบว่ามีเปลวไฟเนี่ยลุกไหม้ท่วมร้านค้าที่เป็นร้านต้นเหตุนะฮะ แล้วทีนี้ใช่ไหมจ๊ะมันมีเสียงระเบิดดังขึ้นมาจากสามทีอะ จ้ะแล้วพอเสียงระเบิดดังขึ้นมาหนูก็ตกใจใช่ไหมหนูก็เลยวิ่งหนีไปเลย หลังคามันปลิวขึ้นมาไงหนูเห็นแต่มันลอยขึ้นมาใช่ไหมหนูก็เลยวิ่งไปเลยไปวิ่ง
ตำรวจสพเริงนกทาเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากที่เพลิงสงบลง พบว่าตรงกลางร้านสังกภัณฑ์ร้านนี้เนี่ยมีหลุมลึกอยู่
คาดว่าเป็นหลุมที่เกิดจากการระเบิดของพลุ
พยานในที่เกิดเหตุบอกว่ามีคนงานสองคนบาดเจ็บสาหัส
เขากำลังช่วยกันเชื่อมเหล็กอยู่ที่จุดเกิดเหตุในร้านนะฮะ
แล้วสะเก็ดไฟเนี่ยมันอาจจะไปถูกกองผ้าหรือพวกอุปกรณ์ในการตกแต่งเมนเผาศพ
เพราะเป็นร้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดงานศพอุปกรณ์ต่าง
ทีนี้พอมันไปติดเนี่ยไฟมันก็ลุกแล้วมันก็ไหม้ไปถึงจุดที่เป็นพลุแล้วก็มีการระเบิดเกิดขึ้น
นี่นะฮะคือที่เนี่ยมีทั้งพลุทั้งประทัดนะครับกองอยู่ในร้านเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับทำให้มีคนบาดเจ็บสาหัสไปห้าคนด้วยกัน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับรวมทั้งคนงานสองคนที่เป็นคนที่ไป เชื่อมเหล็กอยู่
ตรงจุดเกิดเหตุนี่ฮะโอ้โหเป็นผุยผง
ใช่ค่ะเห็นภาพคนเจ็บเห็นภาพความเสียหายและควันไฟที่มันพวยพุ่งมันน่ากลัว มากนะคะ ครับ
โอ้ดูดิหลังคงหลังคานี่ไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวรอให้สามารถสอบปากคำคนที่บาดเจ็บกันได้ก่อนแต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็เจ็บสาหัสกันหมดเลย คือโอ้โห
ใช่ค่ะ คนที่อยู่ในร้านทั้งเจ้าของแล้วก็ลูกจ้างห้าคนด้วยกันก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับ
แต่มีบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงได้รับผลกระทบ เสียหายไปประมาณสิบหลังคาเรือน
นี่รถยงรถยนต์นี่ฮะ ปั๊มน้ำมันใกล้ๆนี่ก็ คือโดนไปด้วยเหมือนกันดีไม่ถึงหัวจ่ายน้ำมันนะฮะ นั่นน่ะสิคะ
รวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ สี่ห้า ล้านบาท ครับค่ะ ความเสียหายเยอะค่ะ